กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมีข่าวใหญ่ครับคุณผู้ชม

แล้วก็ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจะตามไปยิงชายชู้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมดูกันหน่อยค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ตอนที่คนร้ายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาตามเก๋งมานะ
แล้วมาถึงตรงนี้หน้าร้านสะดวกซื้อ
นี่อยู่ริมถนนกองพลสิบค่ะที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
ปรากฏว่าพอมาถึงแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยเอาอาวุธปืนยิง
ยิงชายวัยสามสิบสองปีเป็นคนขับเก๋ง

นี่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
แล้วพอก่อเหตุเสร็จก็ขี่ไปเนี่ยนะคะ
ทีนี้ตำรวจได้เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซคันนี้
ก็รวบรวมหลักฐานค่ะขออนุมัติศาลออกไหมจับ
แล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคือในนาฏจอมคำสิงอายุยี่สิบแปดปี
นี่ตอนที่ไปถึงที่บ้านแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวเนี่ยนะคะ
ซึ่งจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักที่ตำบลโนนรังอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ได้อะไรมาบ้างของกลางก็นี่ที่ชี้อยู่นะคุณผู้ชม
มีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกแล้วก็มีรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเอาตัวในนาฏมาเค้นสอบ
นาฏเขาบอกแบบนี้ ผมโกรธผมแค้นแล้วผมหึง
หึงอะไรคือหึงฝ่ายหญิงเนื่องจากว่าคนเจ็บเนี่ยมาคุยกับแฟนผม
ผมก็เลยตัดสินใจทำไงเนี่ยมันเป็นชู้เหรอมาคบกับแฟนเหรอมาคุยกับแฟนเหรอ
ก็เลยมาก่อเหตุแล้วเขาบอกว่าไอ้ที่ผมยิงผมไม่ได้หวังจะเอาชีวิตนะ
แค่ขู่เขาเฉยกระสุนมันเข้าที่แขนขวาไงคุณ
กะแบบว่าตรงหัวใจจะเอาให้ตายหรือยิงหัวอะไรแบบนี้นะคะ
ผู้ก่อเหตุผ่านมานะประกบยิงนะฮะแต่กะจะยิงขู่ใส่รถอย่างเดียว
แต่ว่ามันไปโดนแขนไงทีนี้เขาบอกว่าพอตำรวจได้ฟังแบบนี้เนี่ย
ตำรวจก็ต้องนำตัวในนาฏเนี่ยไปดำเนินคดีที่โรงพักต่อไปด้วยนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดหลักฐานชัดเลยนะ